แต่ว่าอีกหนึ่งข่าวอันนี้เนี่ยไม่ต้องลืมไม่ต้องรออะไรแล้วจ้า

ให้ดูซิว่าเจอคุณพ่อคุณแม่หรือยัง

คืออย่างนี้ คืออย่างนี้คุณแม่ของจันจิกับน้องสาว มาริโอเนี่ย

ถึงขนาดที่ออกตัวเป็นแฟนคลับเลยนะคะคุณผู้ชม

ติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
แม่จุดไฟรักแบบเงียบเลยนะคะ
สำหรับคู่ของนักแสดงสาวจันจิจันจิรา
และพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ที่พักนี้แม้จะดูกระแสเงียบ
แต่ล่าสุดคุณแม่และน้องสาวของจันจิบินลัดฟ้ามาเยี่ยมที่เมืองไทย
เลยมีโอกาสได้พบกับหนุ่มมาริโอซึ่งสาวจันจิบอกว่า
ดูทั้งคุณแม่และน้องจะเข้ากับพระเอกหนุ่มได้ดีแถมยังชื่นชอบฝ่ายชายในฐานะแฟนคลับอีกด้วย
จากนี้นักแสดงสาวยังอัปเดตถึงอาการป่วยของคุณพ่อหลังผ่าตัด
ด้วยสาเหตุน้ำท่วมปอดและกล้ามเนื้ออ่อนแรงว่าดีขึ้นตามลำดับ
และเมื่อวันคล้ายวันเกิดก็ได้ทำเค้กเซอร์ไพรส์ให้กับคุณพ่อด้วยค่ะ
ก็ดีค่ะคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่เป็นแฟนคลับด้วยก็ดีใจถ่ายรูปไปเยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้ก็เข้ากับทุกคนผู้ใหญ่ได้ดีอยู่แล้ว
ไม่ได้แนะนำอะไรค่ะแค่พามาพามาสวัสดีเฉย
คือวันเกิดคุณพ่อไม่ได้มีเวลาทำเค้กหรืออะไรก็เลยทำวันที่
หก พอวันที่สิบเจ็ดจันจิก็เลยเอามาให้คุณพ่อตอนกลางคืน
วันนี้คุณพ่อก็มาดูหนังด้วยค่ะก็สุขภาพแข็งแรง
งมา เกิดคุณพ่อเนี่ยสถานะยังไงคะ

ว่าไม่ระบุชัดเจนอะไรอย่างนี้
จิว่าอยู่เรื่อยอย่างนี้มันโอเคแล้วคือสบายดีกว่า
เรื่อยสบายไม่ต้องรีบหรอก

ก็แค่เข้ากับคุณแม่ได้ดี
คือตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ถือว่าเป็นไปได้สวยนะคุณผู้ชมนะ
เขาก็ไม่ได้ชัดเจนเรื่องสถานะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็ถือว่าราบรื่นนะคะ
บรรดาแฟนคลับของหนุ่มโอ้ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นเนาะ
ก็ไม่ค่อยมีกระแสแอนตี้อะไรออกมานะคะตอนนี้